ส่วนเรื่องนี้อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว สี่ สมัย
หลานชายของนายสนอเทียนทอง ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองครึ่งของวันนี้นะคะ
ตำรวจสพวัฒนานครจังหวัดสะแก้วได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
ที่ถนนสุวรรณสอนสามสิบสามสระแก้วอรัญญประเทศค่ะที่ปั๊มน้ำมันพีที
ที่อำเภอวัฒนานครก็เลยไปตรวจสอบ
แล้วก็เนี่ยค่ะที่เกิดเหตุพบรถฟอร์ดเอเวอเรสต์สีขาว
หมายเลขทะเบียนกทหนึ่งห้าเก้าสะแก้ว
สภาพมีรอยเฉียวชนเสียหลักอยู่ข้างทางกลางถนน
พบร่างนายทรงยศเทียนทองหรือนายกขิงนะอายุห้าสิบห้าปี
อดีตนายกอบจสะแก้วสี่สมัยหลานชายของนายสนอเทียนทอง
สภาพบาดเจ็บนอนจมกองเลือดค่ะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวัฒนานครนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ในที่เกิดเหตุก็ยังพบรถบรรทุกอ้อยจอดรออยู่อีกฝากถนนนะคะ
แล้วก็มีรถยนต์ปาเจโร่สปอร์ตอีลิสเอดิชั่นหมายเลข
กอสามแปดสามเก้า กรุงเทพของนายฉัตรชาญชัยทีปากรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คู่กรณีที่ขับชนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายทรงยศกำลังขับรถกลับบ้านที่วัฒนานคร
แล้วมีรถบรรทุกอ้อยขับปาดหน้า
รถของนายทรงยศก็เสียหลักปีนเกาะกลางถนนพุ่งข้ามไปอีกฝั่งนึงแล้วก็ตกไหลทาง
นายทรงยศก็เลยลงมาจากรถเดินข้ามเกาะกลางถนนจะไปคุยกับคนขับรถบรรทุกอ้อย
แต่ว่าขาเขาไปเกี่ยวกิ่งไม้สะดุดล้มค่ะ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยปาเจโร่คันนี้เนี่ย ขับมาเฉียวชนในระยะกระชั้นชิดพอดี
ร่างกระเด็นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนั่นแหละค่ะ
ครอบครัวก็เดินทางไปรับศพนายทรงยศท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
เคลื่อนจากโรงพยาบาลวัฒนานครไปที่วัดนครธรรม
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้วเป็นผู้แทนพระองค์
ในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนผู้เกี่ยวข้อง
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดนะคะ
ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ